ใช้สัตว์ในการแห่นาคในงานบวชก็มีมากมาย
วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาให้ชมกันค่ะ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ
ที่เราเปิดมาด้วยเสียงโฮแบบนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของงานบวชสุดปัง
กับความเชื่อเรื่องสัตว์แห่นาค
จะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย
ไปกันที่งานแรกกับงานประเพณี
ขี่ม้าแห่นาคเข้าโบสถ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อุ๊ย ยิ่งใหญ่เวอร์
นี่คือภาพบรรยากาศของงานประเพณีขี่ม้าแห่นาคเข้าโบสถ์
ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ซึ่งประเพณีนี้เขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
โดยจะให้นาคที่จะบวชขึ้นไปอยู่บนหลังม้าจำลอง
เหล่าผู้ที่มีประสบการณ์ในการแห่ม้า
แล้วก็ทำการโยกมาหาเชิบหาซ้าย
ขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระเชิบกระเชิบ

ซึ่งเป็นการจำลองอุปสรรคที่นาคต้องเจอก่อนจะเข้าสู่ร่มกาสาวพัก
หากนาคสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้
ก็จะถือว่าเป็นนาคที่สมบูรณ์สุดยอด

และก้าวผ่านอุปสรรคต่างในอนาคตได้นั่นเอง
มาต่อกันที่งานบวชสุดอลัง
กับการนำช้างกว่าสิบเชือกแห่หน้าเข้าโบสถ์
พร้อมเสริมบารมีที่จังหวัดสุราชธานี
โอ้โห ตัวเอง
รังการงานช้างมากเลยแหละครับคุณผู้ชม
นี่คือภาพบรรยากาศงานพิธีอุปสมบท
ที่วัดประชาวงศาลามตำบลกรูดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี

เป็นพิธีกรรมที่คนในท้องถิ่นเขาทำกันมาอย่างช้านานแล้วนะคุณผู้ชม
แต่ครั้งนี้พิเศษและยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง
เพราะมีการนำช้างมาร่วมแห่นาคเข้าโบสถ์กว่าสิบเชือกแน่

โดยโบราณเขามีความเชื่อว่าหากนำช้างมาแห่นาค
ก็จะทำให้คนในงานได้รับบุญสูงขึ้นเลยนะ
เนื่องจากช้างเป็นสัตว์ใหญ่มีบุญบารมี
หากมาร่วมพิธีจะยิ่งเสริมบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง
และนี่ก็เป็นสีสันความสนุกและความเชื่อ
ของการนำสัตว์มาแห่นาคเข้าโบสถ์ของแต่ละพื้นที่นะครับ
ที่เราคัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ครั้งหน้าเนี่ยตลอดข่าวจะมีอะไรเด็ดมาให้ดูแน่นอนบอกเลย
ห้ามพลาดรับชมกันนะครับ งานใหญ่งานช้าง ใช่ค่ะก็เกี่ยวข้องกันทั้งประเพณีความเชื่อและความสนุกสนานด้วย